คุณผู้ชมครับ วันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ พี่ออสคีรีบูลนักร้องชื่อดังของเราแล้วนะฮะ
หลังจากที่พี่ออสคิริบูลเสียชีวิตลงเมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ด้วยวัย ห้าสิบเจ็ด ปีด้วยโรคมะเร็งสมองนะครับ
สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาครับที่วัดเขมาพิราตาราม ราชวรวิหารจังหวัดนนทบุรี
มีพิธีพระชธานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษให้กับนายรณชัยถมยาปริวัติหรือว่าออสคีรีบูล
นักร้องชื่อดังในยุค แปดสิบ ซึ่งเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งสมองในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี
เมื่อสิบหกตุลาคมที่ผ่านมา บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีครอบครัว มีเพื่อนศิลปินทั้งร่วมยุคสมัยแล้วก็รุ่นน้อง
หรือว่าบรรดาแฟนเพลงมาร่วมแสดงความอาลัยกัน เพื่อนศิลปินนี่ก็มีทั้งพี่ต้นสุชาติชวางกูล
พี่ปิงพี่ชมพูฟรุตตี้พี่ต้อมเรนโบ คุณกุ้งตวงสิทธิ์ คุณโตศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ที่มาเล่นเปียโนแล้วก็มีศิลปินอีกมากมายนะครับ
มาขับร้องบทเพลงของพี่ออสครีบูล เพื่อเป็นการส่งนักร้องคนดังเป็นครั้งสุดท้าย
ให้มีพลัง รอการกลับมา เก็บใจ
เอาไว้ เพื่อรอ

เพราะพี่ออสคนรักเยอะจริงนะฮะคุณโตศักดิ์สิทธิ์เลี่ยนเปียโนนะครับ
ได้คุยด้วยในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นความเสียใจ นะครับ
คิดว่าออสเองก็คงยังไม่อยากไป แต่เมื่อถึงเวลานี้
เราก็คงจะต้องยอมรับว่ามันถึงเวลาแล้วจริงๆ
รู้สึกเหมือนพี่ปิงเลยคือ เมื่อวานซืนยังดูคลิปที่พี่ออสร้องเพลง
พูดไม่ค่อยเก่ง ดูแล้วก็ยังบอกว่า มันจริงเหรอวะ
ยิ่งวันนี้รู้สึกว่ามันมันจริงแล้วอะนะครับ
มันทำให้เห็นแล้วว่าการเป็นศิลปินที่ดีเนี่ย
มันมันเป็นเรื่องที่ประเสริฐอะมันเป็นเรื่องที่หลายคนที่เห็นแล้ว
ผมเชื่อว่าอยากจะเอาออสเป็นตัวอย่าง ศิลปินถ้าอย่างเราสองคนก็เหมือนกัน
เช่นกันนะคือเราก็อยากจะทำทุกอย่างให้มัน ให้มันเป็นที่จดจำของคน
เพราะสักวันหนึ่งเราสองคนก็คงจะไม่ได้อยู่ค้ำฟ้ามันก็ต้องไปเหมือนกัน
ก็พูดกับพี่ออสนะคะว่าไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่า เอ๊กับลูกสู้เต็มที่
เราเดินหน้าเต็มที่อยู่แล้วเราก็บอกออยว่ามีคนช่วย
มีคนคอยซัพพอร์ตเราจากสิ่งที่พี่ออส สร้างความดีไว้ทำ
ทำไว้กับทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนและ support เรา
มากๆเลยมันก็ทำให้เราเหมือนมีกำลังใจเดินต่อไป
วันนี้ครอบครัวของพี่ออสคิริบูลได้โพสต์แสดงความอาลัยด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็มีข้อความนะครับบอกให้โชคทุกงวดเลยนะคะ
เลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายบัตรโรงพยาบาลอายุ
วันที่จากลาเลขที่บ้านทะเบียนรถแฮชแท็กรักออสสุดหัวใจ
ให้พรให้เอกกับลูกด้วยคนรักออสมากมายนี่ฮะ
นี่ทางครอบครัวก็โพสต์เอาไว้นะฮะ ได้ยินเสียงเพลงแล้วก็คิดถึงพี่ออส ค่ะ